คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปนะคะที่มีเยาวชนชายวัยสิบหกปีค่ะ
ที่เขาค่อนข้างจะเก็บตัวชอบเล่นเกมแทงแม่สิบสองแผล
คือตั้งใจฆ่าแม่ให้ตายแล้วก็หนีออกจากบ้านไป
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยอาการสาหัสไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้น้องมามอบตัวแล้วค่ะที่มันน่าตกใจคือคำให้การของน้อง
น้องพูดถึงสาเหตุว่าทำไมน้องถึงแทงแม่ขนาดนั้น
น้องบอกว่าอยากที่จะกำจัดแม่ให้ออกไปจากชีวิต
เพื่อที่เขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ
เรื่องนี้ต้องฟังกันดีนะคุณผู้ชมนี่มันคือปัญหาที่บางทีเนี่ย
ครอบครัวอาจจะคุยกันไม่มากพอหรือว่ามีเวลาให้กันไม่มากพอนะคะ
สำหรับกรณีที่ลูกชายวัยสิบหกปีใช้มีดแทงแม่แท้ของตัวเองสิบสองแผล
แทงตอนกลางคืนที่แม่นอนหลับอยู่จนบาดเจ็บสาหัสตีสามเมื่อวานนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
แม่เนี่ยเพิ่งกลับจากต่างประเทศมาพักอยู่ที่บ้านได้แค่สิบวันก็เกิดเหตุเลย
ช่วงสายที่ผ่านมาญาติเนี่ยพาตัวน้องมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
มามอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงผู้กำกับการสพคหง
หลังจากที่สารจังหวัดสงขลาเนี่ยออกหมายจับน้องข้อหาพยายามฆ่าบุพการี
ซึ่งตอนที่น้องมามอบตัวเนี่ยตำรวจก็สังเกตว่าน้องเนี่ยมีสติสัมปชัญญะดีแล้ว
แล้วก็ดูน้องรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ครับ
ตำรวจก็ถามว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป
น้องบอกว่า น้องอยากมีชีวิตที่อิสระ ไม่อยากให้ใครมาบังคับให้อยู่ในกรอบ
ไม่อยากทำในสิ่งที่แม่ต้องการไม่ได้อยากเป็นในสิ่งที่แม่อยากให้เป็น
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาทำตามความต้องการแม่มาพอแล้วเขาอยากมีชีวิตของตัวเอง
แล้วเขาก็คิดว่าถ้าฆ่าแม่แล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรที่อยากทำก็ได้
ที่ผ่านมาเขาบอกเขาไม่เคยปฏิเสธในสิ่งที่แม่ต้องการให้ทำเลย
ทำตามทุกอย่างแม่อยากให้ไปซ้ายเขาก็ไปซ้ายให้ไปขวาก็ไปขวา
จนกระทั่งเขารู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่คิดว่าจะพูดเรื่องนี้
หรือว่าเจรจาเรื่องนี้กับแม่ได้ ตอนที่เขาลงมือที่เอามีดกระหน่ำแทงใส่แม่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาคิดว่าแม่จะสู้ แต่แม่ไม่สู้เลย
แม่ไม่สู้แม่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจนเขาเริ่มตั้งสติได้แล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้าน
ถามว่าที่หนีออกจากบ้านเนี่ยเพราะกลัวความผิดเหรอเขาบอกว่าเปล่า
เขาไม่มีหน้าจะอยู่สู้หน้าแม่แล้วพอตั้งสติได้ว่าทำแบบนั้นกับแม่ลงไปเนี่ย
รู้สึกผิดมากอยากขอโทษแม่แล้วก็ยอมรับผิด
หลังจากนี้เขาจะทำทุกอย่างที่จะทำให้แม่สบายใจ
ส่วนตัวเนี่ยเขาก็เล่าถึงพฤติกรรมหรือว่าลักษณะนิสัยของเขานะคะว่าเขาไม่ค่อยชอบเข้าสังคม
เขาชอบเก็บตัวอยู่ในห้องมากกว่าชอบเขียนเพลงเล่นโซเชียล
แต่เขาขอชี้แจงว่าเขาไม่ได้ติดเกมนะคะเนี่ยคือห้องของน้องเขาค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าก็เนี่ยจะมีเหมือนน้องใช้ชีวิตอยู่แค่ตรงกลางห้องแบบเนี้ยค่ะ
น้ำดื่มคอมพิวเตอร์มือถือใดเป่าผมอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลย
คือน้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องอะค่ะไม่ค่อยออกไปเจอใครข้างนอกไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่

คุณยายก็ยังบอกอยู่บอกว่าความจริงแล้วก็พยายามที่จะให้หลานมาช่วยขายของทำขนมขนมอะไรขายเพราะว่าเห็นเล่นเกมคนเดียวในห้องทุกวัน
ก็เป็นห่วงอะนะคะแต่เขาก็ชี้แจงนะว่าเขาไม่ได้ติดเกม
ไม่ได้ติดเกมแต่เขาแค่เข้ากับสังคมภายนอกไม่ได้ แล้วพอเขาเรียนถึงชั้นมสองเขาก็หยุดเรียนไปค่ะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยถึงจะอยู่กับยายแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะเขาก็อยู่แต่ในห้องส่วนแม่อยู่ต่างประเทศก็จะคอยส่งเงินมาให้ใช้

ทีนี้มันมีประโยคนึงคุณผู้ชมตอนที่น้องเล่าให้ฟังจังหวะที่น้องเอามีดแทงไปที่ร่างแม่ อ่า
จากแม่ไม่สู้แล้วเนี่ยแม่คุยกับน้องด้วยนะ
แม่บอกว่าจะฆ่าแม่จริงเหรอ

ใช่เขาถามว่าจะฆ่าแม่จริงเหรอแต่แม่รักลูกนะ

ประโยคนี้ค่ะทำให้เขาได้สติ แล้วก็ตกใจกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเลยวิ่งหนีออกจากบ้านไป เพราะไม่กล้าสู้หน้าแม่
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็สำนึกผิดแล้วก็ตัดสินใจกลับมารับความผิดที่ตัวเองทำอะค่ะ
ผมฆ่าแม่หรือว่าอะไรตอนนั้นผมจะทำ
ผมคิดว่าผมจะ ทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครมาบังคับผม
ผมแค่รู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับ
ผมไม่เคยปฏิเสธแม่ที่จะทำอะไรสักอย่าง
บางอย่างที่ไม่อยากทำก็คงไม่อยากปฏิเสธแม่
อยากจะให้แม่มองเป็นเด็กที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ครับ

ตอนทำผมคิดว่าแม่คงจะเกลียดหรือว่าจะสู้กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็เลยหยุดแล้วก็ ตั้งสติแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลย
ไม่ได้ทำอะไรถูกผมไม่มีหน้าจะอยู่ที่บ้านต่อครับ
โดยที่ผมทำอย่างนั้นกับแม่
น้องก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ

ส่วนเรื่องของคดีความแล้วก็อาการบาดเจ็บของคนที่เป็นแม่นะครับ
ทางตำรวจบอกว่าแม่เนี่ยซึ่งอายุสามสิบสี่ปีตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
ส่วนทางคดีจากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่าสาเหตุมาจากฝ่ายลูกชาย
ต้องการที่จะกำจัดแม่ออกไปจากชีวิตของตัวเอง
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องฟังคำสั่งจากแม่
เพราะคิดว่าถ้าไม่มีแม่แล้วชีวิตตัวเองจะมีอิสระทำอะไรก็ได้
ก็เลยเป็นเหตุผลนะ
แล้วมูลเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการชักชวนแนะนำของเพื่อน
แล้วก็จากการที่ไปเห็นไปเล่นในเกมออนไลน์
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าบุพการีนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนในการแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ดูแลเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
เดี๋ยวก็จะนำตัวไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลานะฮะ